เอาล่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณหมอหนุ่มหน้าใสฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะคะ
ขยับเข้ามาฟังกันใกล้หน่อยตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าต้องเปลี่ยนคำนำหน้าแล้วนะ
ต้องเรียกว่าคุณหมอฤทธิ์อย่างเต็มตัวแล้ว
เพราะว่าตอนนี้นะคะหนุ่มฤทธิ์เนี่ยเขาเป็นคุณหมออย่างเต็มตัวเลย
ประจำอยู่ที่แผนกอายุรศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ทำมาได้ประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วค่ะ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนในการช่วยเหลือผู้ป่วย
ส่วนงานในวงการบันเทิงก็ยังรับทำตามปกตินะคะแต่จะเป็นในช่วงที่ไม่ใช่เวลาราชการ
โดยเจ้าตัวก็ยอมรับเลยนะว่าแหมทั้งงานหมอแล้วก็งานในวงการบันเทิงเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันที่จะต้องทำควบคู่กันไปอะไม่เป็นไร
แต่ก็จะพยายามแบ่งเวลาพักผ่อนให้เต็มที่ด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ก็เรื่องระบบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างคุ้นชินแล้ว
แล้วก็ระบบแบบการปรึกษาอาจารย์หรือรุ่นพี่อย่างนี้ก็ค่อยทำความรู้จักอาจารย์กับรุ่นพี่เพิ่มทีละคน
เวลาเจอเคสที่มันหนักหรือว่าเคสที่เสี่ยงอันตรายต่อชีวิตอะไรอย่างนี้ก็
ก็แอบมีตื่นเต้นบ้างแต่ก็เราก็มั่นใจในวิชาความรู้ที่เราเรียนมา
จริงอยู่ใช้ทุนนะครับกำหนดมันจะอยู่ที่สามปี
ภาระฤทธิ์จะไปตกอยู่ที่คนจัดคิวฤทธิ์ก็คือเขาต้องจัดไว้ว่า
วันนี้ฤทธิ์จะมีเข้างานแบบเวลาราชการกี่โมง
เสร็จปุ๊บจะอยู่เวรวันไหนบ้างตอนนี้มันยังมีแรงอะครับ
ก็คิดว่ายังไหวอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเอากันตามตรงก็คือ
ถ้าเกิดงานหนักระดับนี้เนี่ยคิดว่ามันอยู่ไปเรื่อยร่างกายมันคง
มันคงล้าค่อยปรับไปเรื่อยเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งเป็นสองเดือนแรกที่เรา
ที่เราเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วก็มารับงานจริงจังทำงานหมอจริงจังอะไรอย่างนี้
ก็เดี๋ยวน่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการปรับตัว
โอ้โหสุดยอดเลยคุณหมอฤทธิ์ค่ะเห็นแบบนี้
เดี๋ยวพาไปกินยา โอ้ยอยากไปหาหมอฤทธิ์คนอะไรเป็นหมอยังน่ารักขนาดนี้เลย
แฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องคิดถึงอะไรมากมาย
แบ่งเวลาได้สบายหายห่วงค่ะ มีผลงานให้ติดตามกันอยู่ตลอดตลอดนะคุณนะ